คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ประทึกเหตุการณ์นี้นะฮะ
เรียกว่าคุณพระช่วยเลยหรือว่าพระกระโดดกำแพงเลยนะฮะ
เพราะพระสองรูปวิ่งมาช่วยคุณป้า
ซึ่งถูกผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้ามาในร้านขายของชำ
แล้วเอามีดจะปาดคอคุณป้า

ครับล็อกคอไว้เอามีดจะปาดคอคุณป้า
คุณผู้ชมค่อยไล่ดูคลิปนะฮะ

ผู้ชายคนนี้นะเดินเข้ามาที่ลานหน้าร้านขายของชำ
ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ
ซึ่งร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับวัดโขดหิน
ถนนเป็นถนนที่เป็นที่ของวัดนะคุณนะ
ผู้ชายคนนี้เดินวนไปวนมาอยู่หน้าร้านสักพักหนึ่ง
กล้องอีกมุมหนึ่งเห็นเขามายืนอยู่หน้าร้าน
ค่อยเริ่มจะเข้ามาในร้านแล้วนะฮะ
แล้วยืนอยู่ประมาณสักหนึ่งนาที
มองไปมองมาขณะที่กล้องอีกมุมหนึ่ง
จะเห็นว่าคุณป้ากำลังจัดของอยู่ในร้าน
จังหวะนี้คุณคุณดูระทึกไหมฮะ

ครับป้าดูแบบไม่มีแรงสู้นะเพราะเขาใช้เข่ากดด้วย

มีอะไรที่มันสะท้อนแสงแว๊บสีเงินเงิน
นั่นคือมีดนี่ฮะผู้ชายคนนี้กระชากหัวแล้วดู
มือซ้ายของเขาเนี่ย ถือมีดไว้จะเอาปาดคอคุณป้าโอ้โฮ นั่นๆๆๆๆ
แล้วโชคดีนะที่ลูกคุณป้าเนี่ยออกมาเห็น ใช่
แล้วหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้วิ่งไปหน้าร้านขายของชำ
คุณป้ารอดชีวิตได้แล้วเห็นไหมฮะว่ามีพระสองรูป
ของวัดโขดหินเดี๋ยวดูนะนี่คุณผู้ชม
ซูมให้ดูเลยพระท่านปีนกำแพง
ปีนกำแพงกระโดดกำแพงมาแบบนี้เลย
เพราะได้ยินเสียงคุณป้าร้องและคนในร้านร้อง
พระรีบวิ่งมาแล้วก็สวนทางกับคนร้าย ใช่
คนร้ายเนี่ยวิ่งหนีออกไป คุณแล้วดูสิพระพยายามวิ่งตาม

แต่พระก็ต้องไปดูคุณป้าก่อนนะฮะไม่รู้ว่าโดนปาดคออะไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไล่เลียงลำดับเหตุการณ์เลยนะฮะไม่กี่นาทีแต่เป็นนาทีชีวิตจริงนะครับ
เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำในตำบลเนินพระอำเภอเมือง
จังหวัดระยองเราถึงพาดหัวว่าพระกระโดดกำแพงช่วยโยมแบบนี้
เออแต่ว่าไม่ใช่เมนูอาหารนะพักกระโดดกำแพงอะ
แล้วถามว่าคุณป้าโดนปาดคอไหมไม่ทันโดนปาดคอคุณ

แต่ใบหน้าฟกช้ำเป็นบาดแผลตามร่างกายเป็นรอยถลอกปอกเปลือกต่อสู้กับคนร้ายฮะ
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับคุณป้าท่านนี้
คือคุณป้าสำเนาเคล้าคล่องอายุหกสิบปี
โอ้โหคุณป้าเล่าให้ฟังเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะฮะ
กำลังยืนจัดของอยู่ในร้านก็คิดว่าคนนั้นเขาเป็นลูกค้านะ
ก็แค่เหลือบตามองปรากฏว่าบุกเข้ามาเลย
แล้วก็เอาอาวุธมีดมาจะปาดคอคุณป้าเฉยเลยคุณ
ไม่เคยโกรธแค้นใครมาก่อนอะไรกันมาก่อนเลยนะ

แล้วทีนี้ลูกสาวโผล่ออกมาจากหลังร้าน
เพราะได้ยินเสียงป้าตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ถ้าไม่ได้ลูกสาวป้าคงตาย
แล้วถ้าไม่ได้พระสองรูปป้าก็ตายนะครับ
ป้าเล่าย้อนบอกว่าคือเมื่อหนึ่งปีก่อนเนี่ย
เคยมีผู้ชายลักษณะคล้ายคนร้าย
ซื้อของที่ร้านแต่เขาไม่มีเงินนะ
ป้าก็ไม่ให้แบบไม่ให้อะไรนะ
ติดไว้ก่อนเขาจะเชื่อไว้ก่อนป้าไม่ให้ นะฮะ
คนนั้นเขาอาจจะแค้นป้าหรือเปล่าไม่รู้
ถ้าเป็นคนเดียวกันนะถือว่าโหดร้ายมาก
ฟังเสียงคุณป้าว่ารอดชีวิตมาได้ยังไงนะฮะ
พอดีมีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามาล็อกคอแล้วก็ลาก
กูจะปาดคอมึงกูจะปาดคอมึง มึงทำ กูก่อนมึงทำกูก่อนใช้ มีดนะฮะ
เขาใช้มีดเหรอใช่จ้ะอืมแต่แต่ตอนนั้นอะเขาล็อกคอไม่เห็นหรอกว่าเขามีมีด
ครับ แต่ในช่วงที่มันเหมือนมีอะไรตกหล่นลงมาตอนที่เขาจะปาดคอนะ
ตอนที่ว่าเขาล็อกคอแล้วก็หมุนตัวมาแล้วมันนั่นตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเนอะ
ล้มลุกคุกคานอยู่กับมันตั้งนานอะมันเห็นแล้วมันพังงะออกมาหันมามองนี้
มันเห็นพระกระโดดลงมา ใช่แล้วมันก็เลยไปเลย อ๋อพระกระโดดข้ามกำแพงมา
โอ้โหอยู่เดินเข้ามาตะโกนบอกมึงทำกูก่อนมึงทำกูก่อนแล้วล็อกคอคุณป้าเลย
คือจากประโยคมึงทำกูก่อนก็เลยไม่รู้ว่าไปเชื่อมโยงกับรอบที่แล้วที่เหมือนกับมีคนจะมาซื้อของแล้วป้าไม่ขายให้หรือเปล่า
ใช่นะฮะเนี่ยแล้วเขาก็ตะโกนบอกกูจะปาดคอมึงนะคุณนะเออนะฮะ
เมื่อกี้เราวงกลมไว้แล้วนะเห็นว่าในมือของคนร้ายเนี่ยมีมีดจริงนะครับ
ถ้าดูคลิปอีกทีที่วงกลมไว้เนี่ยมีดเนี่ยเออนะครับ
ตอนแรกเหมือนอยู่มือขวาแต่เอามือขวาไปล็อกคอคุณป้า
แล้วก็เปลี่ยนเป็นมือซ้ายถือมีดแล้วคุณผู้ชมดูอีกจังหวะหนึ่งนะ
ที่ลูกสาวคุณป้าเนี่ยโผล่ออกมาจากหลังร้านนู่นอาจจะมองไม่ค่อยเห็น
ลูกสาวคุณป้าเนี่ยเริ่มวิ่งมาแล้ว แล้วก็ถือไม้กวาดมาด้วยเนี่ย
ดูนะลูกสาวออกมาแล้วนะฮะ ลูกศรเขียวนะคะ
ถ้าไม่ได้ลูกสาวนะ แม่เนี่ยอาจจะถูกปาดคอตายนะครับ แย่นะ
คุณผู้ชมฮะส่วนพระสงฆ์ที่กระโดดกำแพงมาช่วยคุณป้า
เล่าให้ฟังบอกตอนนั้นกำลังนั่งทำงานกันอยู่ริมกำแพงวัด
พอดีได้ยินเสียงคนร้องโวยวายเลยปีนข้ามกำแพงสูงสามเมตรเนี่ย

คือบอกว่าตอนนั้นนะไม่ทันคิดหรอก

ตมาก็ปีนพร้อมจีวอนแบบนี้เลยนะฮะ

จังหวะนั้นคนร้ายเดินสวนออกไปพอดี
ชักมีดมาขู่อาตมาด้วย
ยังพูดประโยคเดียวกับที่พูดกับคุณป้าเลย
บอกว่ามันทำกูก่อนมันทำกูก่อนแล้วก็วิ่งหลบหนีไปนะครับ พอดีทำงานอยู่ตรงนี้พอดีเนี่ยหลัง แล้วพอดียินเสียงโยมเขาร้อง เขาร้อง ชิดชิดกำแพงเนี่ยเหรอ ครับ

ตรวจสอบเส้นทางคนร้ายหนีไปแล้วคาดว่าคงจะเป็นคนในพื้นที่ใกล้เคียงอาจจะมีความแค้นหรืออาจจะเป็นคนเสียสติเข้ามาก่อเหตุนะครับ อืมแต่เนี่ยค่ะวันนี้นะนักข่าวอะก็ลงพื้นที่ไปอีกรอบนึง
ตำรวจบอกว่าตามตัวคนร้ายอยู่นะ

ชาวบ้านบอกว่าคนร้ายน่ะขี่มอเตอร์ไซค์วนเวียนอยู่แถวนี้

พอฟังแบบนี้ชาวบ้านเองก็กลัวค่ะ
แล้วอย่างป้าบอกว่าป้าภาวะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

และอีกอย่างหนึ่งคุณพระช่วย
คุณป้าพูดแบบนี้คุณพระช่วยนะฮะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสพมาพตะพุธ

เพื่อให้ติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ

หากมีความคืบหน้าเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไป

รอดชีวิตมาได้ถูกเหยียบหัวกระทืบหัวด้วยเนี่ย